รวมแล้วถึง ยี่สิบแปด ราย ก็มีทั้งนักการเมืองข้าราชการประจำ
รวมทั้งเอกชนจนทำให้เป็นที่จับตามองค่ะ
ว่าวันพรุ่งนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยจะเดินทางมารับฟังคำพิพากษาหรือไม่นะคะ
และคดีนี้ก็ยังนับว่าเป็นอีกหนึ่งคดีประวัติศาสตร์ที่ศาลแพ่งก็มีคำพิพากษาเรื่องนี้เอาไว้แล้ว

เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ได้ชี้มูลความผิดนายบุญทรงเตรียภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายมณัฐสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ
พร้อมข้าราชการและเอกชนรวม ยี่สิบเอ็ด คน และนิติบุคคลอีก เจ็ด ราย
ฐานร่วมกันกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
เอื้อประโยชน์ให้กับสองบริษัทเอกชนของจีน
ให้เข้ามาทำสัญญาซื้อขายต่ำกว่าราคาตลาด
หรือราคารับจำนำโดยไม่ต้องแข่งขันราคา
และขายต่อให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวภายในประเทศ
ทำให้เกิดความเสียหายแก่กรมการค้าต่างประเทศ

ส่งเรื่องให้อายการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้อง
จนกระบวนการเข้าสู่การพิพากษาของศาลฎีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่จะตัดสิน ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
อนุกรรมการได้ขอเอกสารการทำสัญญาซื้อขายข้าว
ของกรมการค้าต่างประเทศ

และองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกระทรวงพาณิชย์
พร้อมตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบรายละเอียดและความถูกต้อง
พบเอกสารการชำระหนี้ของสี่บริษัทเอกชน
จากสัญญาซื้อขายข้าว หกล้านสองแสนสองหมื่น ตัน
มูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท

มีการส่งออกข้าวไปจีนกว่า สามแสนตัน
ส่วนที่เหลือซื้อขายหมุนเวียนภายในประเทศ
และจ่ายเป็นแคชเชียร์เช็ค หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ใบ
ให้กรมการค้าต่างประเทศวงเงินกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท
ที่จะไม่ซื้อขายเป็นเงินสดหรือแคชเชียร์เช็ค
สำหรับฐานความผิดที่นายบุญทรงและจำเลยในคดีนี้

ประกอบด้วยพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐปี สองพันห้าร้อย

และพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพัน
ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต
พร้อมสั่งปรับจำเลยทั้งหมดกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
คิดเป็นมูลค่าครึ่งหนึ่งตามสัญญาระบายข้าว ห้าหมื่น ตันที่พบการกระทำผิด
นอกจากนี้ยังยื่นร้องให้สนชถอดถอนออกจากตำแหน่ง
ซึ่งสนชมีมติในวันที่ แปด พฤษภาคมปีเดียวกัน
ให้ทั้งนายบุญทรงนายภูมิและนายมณัฐ
ต้องออกจากตำแหน่งและตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี
ตลอดการไต่สวนของสารนักการเมือง
พร้อมยื่นร้องต่อสารปกครองขอทุเลาการบังคับคดียึดทรัพย

โดยนายบุญทรงระบุบัญชีส่วนหนึ่งที่ถูกอายัดไปเป็นของภรรยา
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
ขณะที่นายบุญทรงระบุเงินจำนวนมากที่ถูกอายัดไว้นั้น
เป็นเงินที่หยิบยืมมาเพื่อใช้อุทธรณคดีในศาลนักการเมือง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน